คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราต่อกันที่วงการภาพยนตร์กันบ้างดีกว่านะคะ
กับผลรางวัลสุพรรณหงษ์ครั้งที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ใช่แล้วจัดไปแล้วเมื่อคืนนะคะมาดูซิใครได้รางวัลสำคัญสำคัญบ้างค่ะ
คว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้วก็ควบรางวัลใหญ่ผู้กำกับยอดเยี่ยม
พร้อมกวาดรางวัลอื่นไปรวมกว่าหกรางวัล
นี่มาแรงจริงค่ะส่วนดารานำชายค่ะตกเป็นของนักแสดงหนุ่มหน้าใหม่ค่ะ
นักแสดงนำหญิงที่เป็นสาวน้อยรุ่นใหม่เช่นกันค่ะ
คือน้องมินนี่พัทธิราค่ะใช่เขาจริงนะ

ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำผลงานได้ดีนะ
จนกวาดรางวัลต่างไปถึงหกรางวัลเช่นเดียวกันค่ะ